เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณสักเที่ยง
เกือบเกือบบ่ายโมงนะคะเหตุการณ์เนี่ยต้องบอกว่าระทึกมากมาก
ย่านพระรามสามเพราะว่าเครนที่ใช้ในการเกาะสร้างคอนโดมิเนียม
เครนสูงมากนะคะมันถล่มลงมา
และที่สำคัญก็คือมีคนเสียชีวิตตอนนี้เนี่ย
จำนวนห้าศพแล้วนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นวินาทีที่ทีมกู้ภัยค่ะ
ต้องใช้เครนอีกเหมือนกันนะเครนยกขึ้นไปช่วยเหลือ
ผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่บนยอดเครนก่อสร้างคอนโดมิเนียม
บริเวณถนนพระรามสามซอยสี่สิบห้าเขตยานนาวา
หลังจากที่มันพังถล่มลงมาเมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งสี่คนเนี่ยนะคะ
ก็ต้องปีนขึ้นไปพร้อมกับอุปกรณ์เซฟตี้เชือกกู้ภัย
ไปช่วยเหลือคนเจ็บที่ติดอยู่บนเครนนะคะ
แล้วก็อันนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเขาต้องใช้วิธีการโรยตัว
เพราะว่ามันสูงมากจริงมันขึ้นไปไม่ถึงค่ะ
เขาอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงนะคนเจ็บอะนะ
ใช่ค่ะคือเคราะห์ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคนเจ็บเองเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการใส่เหมือนเชือกเซฟตี้ติดกับเครนอยู่เหมือนกัน
เวลาเขาทำงานเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเขาทำงานกันอยู่
เพียงแต่ว่าพอมันถล่มลงมาเนี่ยเขาก็บาดเจ็บ
มันก็ห้อยต่องแต่งต้องเกาะติดอยู่กับเครนนะคะ
อันนี้เราต้องย้อมขาวดำไว้

ใช่เขามีแผล ก็ต้องโรยตัวกันลงมานะคะ
เลียงคนเจ็บทั้งหมดนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนค่ะ อืม
ตอนที่กู้ภัยขึ้นไปเนี่ยคนเจ็บคนที่ห้านี้ยังคงมีชีวิตอยู่

ยังคงมีลมหายใจอยู่แต่ว่าแผ่วเบาแล้ว
คืออาการสาหัสแล้วเพราะว่าขาหักหลายท่อนแล้วก็เสียเลือดเป็นเวลานาน
ถูกต้องและต้องค้างอยู่แบบนั้นนานมาก
ตอนแรกเนี่ยเขาจะเอาเรื่องของกระเช้าขึ้นไปแต่ว่ามันไปไม่ถึง

ต้องให้กู้ภัยเดินเท้าและโรยตัวแบบนี้นะฮะ
และเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเรามีกราฟิกจำลองขึ้นมาแบบนี้ทีมข่าวเราทำให้เห็นแบบนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีเครนอันนี้ทำการก่อสร้างอาคารที่มีความสูงขึ้นไปแล้วในสิบสามชั้น
แต่ตอนนั้นเครนมีความสูงอยู่ที่ สามสิบ เมตร
ซึ่งแน่นอนต้องเพิ่มความสูงของตัวเครนเพื่อให้ก่อสร้างคอนโดได้สูงมากขึ้น นะครับ ค่ะ
ไปด้วย วิศวกรที่ควบคุมเครนก็นำท่อนเหล็กที่มีความสูงท่อนละ หก เมตร มา สาม ท่อน ไปยกเครนเพื่อเพิ่มความสูงให้มีความสูงถึง สี่สิบแปด เมตร จากเดิม สามสิบ เพิ่มไปอีกให้เป็นอีก สิบแปด เป็น สี่สิบแปด นะครับ ค่ะ อืม
ระหว่างที่วิศวกรควบคุมกำลังทำการเพิ่มท่อนเหล็กที่ความสูงไปถึงจุดที่สี่สิบสองเมตร
แล้วก็กำลังนำท่อนเหล็กท่อนสุดท้ายไปใส่
เพื่อให้เครนมีความสูงตามที่กำหนดคือ สี่สิบแปด เมตร
สี่สิบแปด เมตรเนี่ยมันเทียบเท่ากับตึกสูงประมาณ สิบหก ชั้น
อ่านะครับจังหวะที่กำลังจะล็อกตัวเครน
กับเหล็กท่อนสุดท้ายเนี่ยฮะมันหล่นแบบนี้คุณผู้ชม
มันมีความผิดพลาดบางประการทำให้น้ำหนักตรงแขนของเครนมันไม่สมดุลแล้วถล่ม
แล้วแน่นอนจังหวะที่ถล่มมันมีคนอยู่ข้างบนด้วย ก็ร่วงลงมาพร้อมกัน
ถูกต้องเหล็กหล่นลงมากระแทกกับตัวอาคารที่กำลังก่อสร้างจะเสร็จแล้ว
แล้วก็เอาคนเนี่ยหล่นลงไปด้วยไปถูกรถโม้ปูนที่จอดข้างล่างเสียหาย
และแน่นอนคนที่หล่นไปก็เสียชีวิตแล้วก็ติดอยู่ข้างบนหนึ่งคนนะครับ
ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์นะคะนางสาวสุมาวินชัยเสนา
เล่าให้ฟังบอกว่า เช้าเมื่อวานนะคะเขาก็เห็นแล้วล่ะว่าเครนเนี่ยมันยกตัวสูงเพิ่มขึ้น
มันก็ค่อยยกตัวยกตัวขึ้นไปจนกระทั่งเที่ยงห้าสิบนาทีค่ะ
อยู่เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงดังแกรกเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่กราฟิกเราทำเสียงให้คุณผู้ชมได้ยิน
มันเป็นเหมือนเสียงเหล็กลั่นนะคะเธอบอกว่าเสียงมันคล้ายกับเหล็กลั่นหรือว่าเหล็กกำลังหัก
ทีนี้พอได้ยินเสียงก็เลยหันไปมองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
จังหวะที่หันไปนี่แหละค่ะเครนมันก็ถล่มลงมาเลย
แล้วแน่นอนก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพกราฟิกเมื่อสักครู่นี้ถล่มลงมาพร้อมกับคนที่ปลิวร่วงลงมาด้วยนะคะ
ขณะที่ช่างกำลังใส่ท่อนสุดท้ายเข้าไป
คือจะเสร็จงานอยู่แล้วเสร็จงานอยู่แล้ว

แล้วก็กำลังจะปิดนะฮะปิดฝาบนของตัวเครนนะฮะ
ทีนี้เนี่ยเข้าใจว่าสันนิษฐานนะ
ว่าปิดด้วยความรุนแรง
คือแรงเกินที่เคมันจะรับได้
ปิดลงมาพอปิดลงมาก็เกิดการกระชากนะ

เพราะด้วยพฤติกรรมของเครนตัวนี้เนี่ย
มันตั้งแทบจะเก้าสิบองศาอยู่แล้ว

ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าถ้าช่างไม่มีความชำนาญเนี่ย
มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้สูงมาก
แต่ตรงนี้เป็นขั้นตอนของอุบัติเหตุ
จากการที่มาเพิ่มสูง

ก็คิดว่าน่าจะมีสองประเด็น
อีกประเด็นนึงที่ตัดออกไปเนี่ยก็คือ
ก้อนคอตเตอร์เวทที่เป็นตัว balance ที่บูมท้าย

ทุกครั้งที่เราทำการเพิ่มความสูงเนี่ย

ถ้าตัวนี้เนี่ยมีการเคลื่อนที่เนี่ยถอยหลังไปเมื่อไหร่เนี่ย
มันจะเกิดการหงายหลังได้มาก
แต่จะเข้าไปดูเมื่อสักครู่นี้คือมีการล็อกอยู่
มีการล็อกอยู่อย่างแน่นหนานะครับ
ไม่มีการเคลื่อนตัวของจุดนี้
ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการที่ปิดคอที่ รุนแรง

นี่ค่ะก็เป็นเจ้าหน้าที่จากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมนะคะที่เข้าไปตรวจสอบ
ก็อย่างที่เขาเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่บอกว่า
สันนิษฐานว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากการ
ประกอบเหล็กท่อนสุดท้ายที่จะยกตัวเครนให้สูงขึ้นถึงสี่สิบแปดเมตร

ทีนี้ช่างเนี่ยน่าจะปิดฝาเพื่อล็อกตัวเครนด้วยความแรง
คืออาจจะกระแทกมันแรงเกินไป
หรือว่าเหล็กมันอาจจะแบบกระทบกันแรงเกินไป
มันเลยทำให้พอมันเกิดแรงปุ๊บเนี่ยมันจะสะท้านลงมาทั้งเครนถูกไหมคะ

เครนมันก็หงายหลังแล้วจังหวะแขนเนี่ยคือมันก็อยู่ยื่นออกไปถูกไหมคะ
ตัวตั้งตรงไม่เท่าไหร่ไอ้ตัวแขนนี่แหละที่มันยื่นออกไป

มันหงายหลังเสียสมดุลรับน้ำหนักไม่ไหว

ซึ่งโครงการนี้นะคุณผู้ชมคือตอนนี้
ดำเนินการก่อสร้างตอนเกิดเหตุเนี่ยมันเพิ่งจะสิบสามชั้น
แต่ความตั้งใจเนี่ยนะคะคือสามสิบห้าชั้น
คือแปลว่าเครนเนี่ยนะมันจะต้องสูงขึ้นไปอีกแน่นอน

แล้วหลังจากนี้เนี่ยจะกลับไปทำงานอีกเนี่ย
มันต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ

เพราะมันเหลืออีกตั้งยี่สิบเก้าชั้นเลยนะคะ
ซึ่งขออภัยอีกสิบเก้าชั้นเนี่ย
ซึ่งเบื้องต้นนะคะอาคารนี้เนี่ยเขาบอกว่า

กับสำนักการโยธากรุงเทพมหานครอย่างถูกต้อง
แต่การก่อสร้างจริงจะตรงตามแผนงานที่ยื่นหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องรอผู้อำนวยการเขตยานวามาตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง
เพราะว่าถือเป็นเหตุการณ์ใหญ่เลยนะคะ
แต่ก็ถือว่าโชคดีที่ตัวเสาและคานของเครน
ที่มันอยู่ตรงเป็นเสาหลักเนี่ยมันแข็งแรง
มันไม่ได้เอ็นล้มไปด้วยเนี่ยอันนี้มันจะหนักมากกว่านี้นะฮะ
แต่เหตุการณ์นี้เราก็สูญเสียไปห้าคนด้วยกัน
กับการที่เข้าไปก่อสร้างเรื่องของคอนโดนะครับ